หนึ่งในนั้นเจมส์จิรายุค่ะมานะคะแต่หลายคนตกตกใจ
ผอมลงพี่ลี่ โอ้หน้าเรียวนะคะ อุ้ยหน้าเรียวเชีย
ถามว่าตอมใจหรือเปล่าลูกหรือทำงานหนักยังไงนะ
ที่สำคัญค่ะนะคะเจมส์จีบอกว่างานผมยุ่งมากเลยค่ะพี่
เนี่ยไร้ทริปสวีทกับเพื่อนนะคะรวมไปถึงหวานใจตัวจริงของเขาด้วย
น้องโฟมนี่แหละค่ะไปฟังทั้งหมดจากเจมส์จิรายุ
ที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ย้อนหลังปีใหม่ล่ะคะจะมีไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังค่อย
ค่อยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานครับทำงานมาตั้งแต่ตอนเริ่มถึง
ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ครับ ผมรู้สึกตัวเองบางมากเลยตอนนี้ครับ
ก็จากจะทำงานนี่แหละครับไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
ไม่ได้ตั้งใจลดไม่ได้ตั้งใจอะไรแต่ว่ามันลงเองครับ
ก็รู้สึกมันผอมไปนะครับเดี๋ยวจะพยายามกินให้เยอะขึ้น